ช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาติดตามในช่วงของน้อมนำพระราชดำรัสสารต่อธุรกิจนะครับ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จนะครับ
บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
เป็นผู้ผลิตและส่งออกเมรามินอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับ
ก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้
เนื่องจากว่ามีการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้
คุณสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์
จำกัดมหาชนระบุว่าหากทุกคนน้อมนำพระราชดำรัฐของพระองค์มาปรับใช้
ก็จะประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจได้
ติดตามจากรายงานของคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
ภาพบันทึกเมื่อครั้งที่สนั่นอังอุบลกุล
ประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน
ได้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานน้ำสังและใบมะตูม
จากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เป็นวินาทีที่สนั่นยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำ
และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมีได้
เป็นคนที่มี โอกาสที่ได้ เฝ้า พระองค์ท่านนะฮะ
ในในโอกาสต่างๆตั้ง หลายครั้งด้วยกันนะฮะ
แม้แต่ได้รับพระราชทานน้ำสังนะตอนที่ แต่งงานกับคุณหญิงนาฏิกานะ

พระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิต
กิตติมศักดิ์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ
ซึ่งพระองค์ท่านเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
อีกภาพหนึ่งที่ จำ จน ไม่ลืมใน ในตลอดชีวิตเนี่ย
ก็คือ ท่านได้พระราชทานให้ครอบครัวนะของวัฒนเวคิน

วัฒนเวคินนะ อายุ
ท่านก็ให้ทั้งครอบครัวนะได้เข้าเฝ้า อย่างใกล้ชิด

ที่สนั่นได้เฝ้าทุลอองธุลีพระบาท
และรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยเฉพาะในถิ่นธุรกันดาล

เพื่อความสุขของประชาชน
เป็นแบบอย่างที่สนั่นยังคงจดจำ
และจะดำเนินชีวิตตามรอยพยุคลบาท
บางครั้งได้เข้าเฝ้าในจากต่างจังหวัดที่
ท่านในพระราชดำเนินนะไปทรงงานนะฮะ
เขาเป็นสิ่งที่เรา บอกว่า
ได้เห็น ท่านได้ทรงงาน
ผมว่าเป็นแบบอย่างที่ ที่เราเนี่ยจำแล้วก็เอามาใช้ ปฏิบัตินะในการทำตัวให้ ใช้ชีวิต ประจำวันของเรา
แล้วก็ใช้กับที่เรามา บริหารจัดการนะฮะทั้งในเรื่องงานและคิดถึงสังคม คิดถึงประเทศชาตินะฮะ
ว่าเป็นเป็นเป็นเป็นรูปกระทำมากกว่านะครับ
ผมว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ย เราบอก ทั้งชีวิตนี้เราเราเราจะไม่ไม่มีวันลืมเลยว่าเรา เป็นคนไทยคนหนึ่งนะที่ได้มีโอกาสนะที่ ได้ได้ เฝ้าท่านนะอย่างอย่างใกล้ชิด

เชื่อเหลือเกินว่าในใจเนี่ยไม่เพียงแต่ผมนะฮะ
สมาชิกในครอบครัวทุกคนเนี่ยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
แล้วก็เราจำไว้อยู่เสมอว่า เราเนี่ย ต้องมีความจงรักภักดีนะต่อ สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะพระองค์ท่านเนี่ย
ก็เป็น ผู้ที่เรายึดเหนี่ยวนะที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นสิ่งที่สนั่นเชื่อและพิสูจน์แล้วว่า
สามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกภาคส่วน
เพราะสีไทยซุปเปอร์แวร์เองก็ทำธุรกิจ
โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอด
เราทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะคิดถึงว่า
ต้องไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน
และสิ่งที่เรามีความพร้อมอยู่แล้ว
แล้วก็ โชคดีที่เกิดมา มีส่วนเกิน

ก็จะแบ่งปัน แล้วก็ให้กับผู้อื่น
เราเห็นพระองค์ท่านเนี่ยได้ ทรงเสียสละ

เพื่อความสุขของประชาชน
ผมคิดว่าเราแม้แต่ทำได้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่ทำได้

เราก็อยากจะทำนะครับ
แล้วทำด้วยอย่างมีความสุข
ว่าเราทำได้นะครับ
สนั่นเชื่อมั่นว่าพระราชดำรัฐ

ได้พระราชทานผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

และเป็นสิ่งนำทางให้ประชาชนของพระองค์ทุกคน
ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน